สวัสดีครับ

เฮ้ย

ว่าหวยออก

ผีดุกับผมแจ๊ควัชลพลฝึกใจดีเหมือนเช่นเคยครับ
แน่นอนว่าทุกค่ำคืนของวันศุกร์สี่ทุ่ม
เรามีนัดมาล้อมวงฟังเรื่องหลอนจากเหล่าบรรดา
นักเล่าเรื่องผีทางโซเชียลไปพร้อมกัน

อย่าลืมส่งเรื่องราวของคุณมาที่อีเมลของรายการ
แล้ววันนี้สถานีผีดุของเรานั้น
เต็มใจนำเสนอสำหรับท่านที่ชื่นชอบในเรื่องของสายมู
พลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงครับ
เพราะวันนี้เรามีเจ้าพ่อสายมู
มานั่งพูดคุยกับเราในรายการ

ไปพบกับเขากันเลยครับ
และตอนนี้แขกรับเชิญที่จะมาเยี่ยมเยี่ยมในรายการ
สถานีผีดุนั่งอยู่ข้างผมเป็นที่เรียบร้อยครับ

ของเรานั้นได้รับเกียรติจากท่านนี้เลยครับ

ฉายาเจ้าพ่อสายมู
คุณเก่งทัชยะสวัสดีครับ

ผมตามเชียร์ตั้งแต่แรกเลยนะ
แล้วก็สำเร็จจริงแล้วก็ เก่งจริง ครับ

เก่งในความสามารถของตัวของเก่งด้วย

ผมจะถามแขกรับเชิญทุกคนครับว่า
ถ้าพูดถึงเรื่องของความเชื่อ

เชื่อกี่เปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็เยอะนะก็ถือ

บางสิ่งบางอย่างเราก็ยังไม่เคยได้เห็นด้วยตาตัวเอง

เพราะเราเพราะเราเป็นจริง ๆ เป็นคนเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์ครับครับ
ดังนั้นเราจะเคยเจอแบบเมคหรืออะไรแบบนี้ค่ะ

ครับเพราะเราทำงานด้วยความเชื่อครับ
บนเวทีบางทีไม่มีใครช่วยเราได้นอกจากความเชื่อของเราเองถูกไหมครับ

ดังนั้นเก่งทำงานด้วยความเชื่อโดยเฉพาะเลย

แล้วถ้าพูดถึงเรื่องของของเซนต์ครับ

แต่ คนรอบตัวของเรา
มักจะเห็นอะไรแปลกจากตัวเรา

ผมชอบเรื่องมูชอบเรื่องทำบุญเรื่องอะไรแบบนี้ครับ ครับ
แต่เป็นคนที่ไม่เห็นสิ่งเหล่านี้
แต่คนรอบข้างเนี่ยจะชอบเจออะไรแปลก

เก่งไปถือศีลปฏิบัติธรรมที่วัดสะมณีที่อุดร

เพราะเขาจำได้ว่าเราอะอยู่อุดรไงครับ

แต่เขาก็เดินไปดูน้ำห้องห้องพระ

ซึ่งปกติห้องพระไม่ค่อยมีใครเข้าในบ้านนะ

ห้องพระก็จะเป็นโซนของเราเลย

อย่าให้น้ำพระเนี่ยพร่องนะ

ออกมาปุ๊บก็คือไม่เห็นน้ำแล้วก็ตกใจ

เรื่องบังเอิญที่ hardcore มากอะ

ว่าเก่งเก่ง
เออขลุยมึงหายหรือเปล่า

ผมก็ว่าไม่น่าจะหายนะ
เพราะเราเราใช้ในการแสดงตลอดครับ

คุยมึงอะเราสีน้ำตาลหรือเปล่า นะฮะเราสี น้ำตาลล้วน อืมอืม

คือพี่แจ๊คเข้าใจไหมว่า เขาก็
ไม่รู้ว่าใครเป็นเจ้าของ เพราะว่าเราทำทิ้งไว้ไง ตัวเราก็ไม่รู้ว่าว่ามันจะมาอยู่ที่นี่อยู่เนี่ยครับ มันบังเอิญมากที่แบบฝันแล้วดันเป็นเป็นเราเข้าไปในฝันแล้วดันเป็นเราอีกที่เป็นเจ้าของอืม ครับ ครับอืม
เหล่านั้น แล้วคุยนี้มันไปอยู่กับเขาคือเขาก็ เอามาใช้โดยที่เขาก็ไม่รู้ว่าเป็นของใคร

คือต้องบอกก่อนว่าพวกของต่างๆเนี่ย อ่าอ่า
คนดนตรีไทยจะชอบใส่ไว้ในรางระนาด อ๋อ

แต่ทิ้งระยะเวลาในการหายสามสี่เดือนนะพี่

แล้วเขาก็ตกใจที่มันแบบมันบังเอิญเกินไป
อย่าบอกว่าหลังจากที่เขาฝันเห็นว่าเก่งไปเข้าฝันเขา
บอกว่ามึงเอาขุยกูไปหรือเปล่า

เขาตื่นขึ้นมาปุ๊บเขาไปหาที่ใต้รางละนาดเหรอ?
ใช่ครับ นะ เจอครับ อุ้ย เหรอ แล้วก็เจอ
แล้วก็เจอ

ก็จะมีเรื่องนี้ที่รู้สึกว่ามันแบบมันเกินจริงไป

เหมือนอธิษฐานเพื่อเรียกขลุ่ยด้วยจ้ะ อืม

ไซส์ของเราอีกทีอะที่ไปไปไปเอามาเลยนะ

อะไรบางอย่างอยู่กับตัวเรามีคนพูดไหม?

ดูสิอาจเป็นคนสายมูแต่ก็

เหมือนที่เก่งบอกเราอันนี้มาเยอะไง

ถ้ามีคนถ้าเรายังไม่มีหลักฐาน

หมายถึงว่าพอเราได้มันก็จะมาเป็นแบบ

ผมจะไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่

ก็จะมีบางคนที่พอ

เฮ้ยคนนี้โอ้โหเจ๋งมากทักเราว่ามี

เนี่ยถ้าเราพูดถึงเรื่องของความเชื่อ

เราเรียนมาทางมาทางสายนี้เลย

จะมีความเชื่อเยอะพอสมควรนะ
โดยเฉพาะการไหว้ครู

มันจะต่อยอดไปอีก

มีอยู่เหตุการณ์หนึ่งที่

แต่เรารู้สึกว่ามันใช่

อยู่ประมาณช่วงมัธยมต้นครับ
ห้องดนตรีไทยเนี่ยจะอยู่ข้างบน

ซึ่งบันไดนี้จะมี

นางก็บอกว่าไม่ซ้อมวันนี้เขาไม่ซ้อม

เมื่อกี้ก็ไปมาได้ยินคนซ้อมอยู่

ประตูมันปิดแล้วมันล็อกอยู่
จริง ใช่เอาขึ้นไม่ได้ เอาเหรอ

สมมุติมีการเปิดวิทยุ

เสียง เราเรียกว่าก่อนแปดโมงนี่คือกลางวันแสกแล้วนะ

ห้องนาตสินมีอยู่แล้วถูกไหม
เราเราเชื่อว่าบางทีครูบาอาจารย์
อะไรแบบเนี้ยอยู่แต่ส่วนใหญ่เก่งไม่ค่อยเชื่อว่าจะเป็น dark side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

เพราะสิ่งเรื่องวัฒนธรรมมันคือมรดกที่แบบ ฝากต่อรุ่นสู่รุ่นเนาะ

นึกออกบ้างไหมมันต้องมีสักคนเพื่อนเราต้องมีสักคนหนึ่ง

เคยมีเรื่องของการต่อเพลง
ศัพท์ในการเล่นดนตรีไทยเขาเรียกต่อเพลง

แล้วพอไม่ว่านาฏศิลป์หรือดนตรีไทย
แต่มันจะมีบางพวกไงที่แบบว่ากูเก่งแล้วก็ข้ามช็อต
อยากไปแบบ ครอบ ใหญ่ๆ เลย อยากไป แบบ
อยากไป senior เลย มี
แล้วก็เหมือนมีเพื่อนของเพื่อนนะครับ ไปต่อเพลงที่แบบเป็นเพลงใหญ่เขาเรียกเพลงใหญ่
แล้วก็เจอเรื่องแบบแปลกๆเช่นแบบ
เดินอยู่แล้วก็เจอหมาดำอะไรแบบนี้
หมาดำแล้วก็เจอเหตุที่เป็นเหมือนกับสิ่งต่างมาเป็นแบบมาเป็นเหตุการณ์นะครับจนเขา
จำไม่ได้ว่าเป็นเพลงเป็นเพลงหน้าพาดที่เป็นเพลงใหญ่อะครับ
ซึ่งเพลงเหล่านี้ต้องมีการขอครูบาอาจารย์ก่อน

แล้วก็มาเล่นเองหรือว่าต่อกันเองกับเพื่อนอะไรแบบเนี้ย

เขาเขาจริงจังถึงขนาดที่แบบต้องยกขันเลยนะคะ
เพลงสำหรับความเชื่อนะครับครับผม ต้องมีขั้นตอนในการแบบอย่างนี้ไม่ได้ข้ามขั้นอย่างนี้ไม่ได้
คุณต้องครอบครูก่อนคุณต้องยกขันคุณต้องขอครูบาอาจารย์ก่อน ถึงจะทำได้

อันนี้คือเรื่องของสิ่งที่มันเกี่ยวข้องกับสายงานหรือว่าทั้งชีวิตของเราที่เราอยู่กับเขาอะ ครับ
ทีนี้พูดถึงเรื่องของเจ้าพ่อสายมูบ้าง ครับ คำว่าสายมูมันคงไม่ธรรมดาแหละ ขั้นไหน
ผมเนี่ยชื่นชอบมากครับแต่ว่าในสายของสายขาวแบบไม่ได้ลงลึกไปแบบสายดำสายมืดหม่นอะไรนะ
ต้องถามว่าเริ่มต้นการชอบมูเนี่ยตั้งแต่เมื่อไหร่
พอเราเรียนดนตรีไทย เราก็ได้เหมือนครูบาอาจารย์ ครับ
เก่งว่าเริ่มตั้งแต่เราเรียนดนตรีไทย
Step แรกเลยคือตอนเด็กๆอะครูจะสอนไม่ให้ข้ามเครื่องดนตรี ใช่

เพราะว่า กุศโลบายคือครูบาอาจารย์อยู่ข้างในนั้นนะเออห้ามข้ามนะ
แต่พอเราโตขึ้น เราจึงได้พอเราโตขึ้นแล้วมีครูสอนเรา
เขาบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องผิดที่เขาจะบอกว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ข้างใน
บางคนอาจจะบอกว่างมงายอะ
มองในแง่กลับกันคือให้เคารพอาชีพไง คุณจะเจริญได้ไง ใช่

พระพิคเนต อันนี้คืออันดับแรกที่เริ่มเลยป่ะ

พระพิฆเนศเลย แล้วก็พ่อแก่ อ่า อ่า
แล้วก็พอโตขึ้นก็จะเมื่อเข้าสู่สายอาชีพเก่งรัชยะ

แต่ถามว่าเคยเจอเรื่องปฏิหารไหม

แข่งขันต่างประเทศสร้างความภาคภูมิใจให้คนทั้งประเทศ
ถ้าไม่ใช่ท่านเมตตาแล้วเป็นเพราะอะไร คือ

เพราะในสิ่งที่เราแบบใช้ในการทำหากิน

สำหรับเก่งคือแบบเป็นที่สุดแล้วที่ท่านเมตตาให้เรา

สิ่งที่เราทำมาหากินแล้วก็สร้างประโยชน์ให้กับผู้อื่น

พอเราได้ไปชอบไปถือศิลป์แถวอีสานนะ

ที่เคยเจอปฏิหารเกี่ยวกับพญานาคก็เลย

นี่แหละประเด็นที่เราจะมาคุยกัน

มันต้องเห็นบ้างสิคำว่าปฏิหาร
หรือบางสิ่งบางอย่างที่เราหาคำตอบไม่ได้
จากการอธิษฐานจิตกับท่าน

ที่บอกว่าเจอปฏิหารเกี่ยวกับพญานาค
ถ้าเป็นแบบช็อตซีนใหญ่เลยนะ อ่า

ให้ผมไปถือศีลที่วัดสะมณี ครับ
ทุกผมเนี่ยจะชอบไปถือศีลวัดสามณีมาก

ช็อตนั้นจำได้ว่าอาจารย์ให้ไปวัดสามณี
แต่เรารู้สึกว่าเราเราอินกับพญานาค

เขาบอกว่าที่นี่เนี่ยมีปล่องอยู่ที่เขาเชื่อว่าปล่องที่แก่งกระเบาเนี่ยเชื่อมกับบาดานเพราะว่าเคยมีคนเอาลูกเทนนิสเนี่ยตุ๊บเข้าไป
สักพักหนึ่งไปโผล่อยู่กลางแม่น้ำโขง เนี่ยเขาก็เลยพูดกันอันนี้คือเขาพูดกันนะ เฮ้ย ครับ
แล้วก็ที่เนี่ยเคยมีปฏิหารคือ คน ไปขโมยกล่องอันนี้อยู่ในเรื่องจริงผ่านจอนะฮะ ครับ
คนไปขโมยกล่องบริจาค แล้วก็สักพักหนึ่ง เงินเต็มกระเป๋าเลยนะแล้วก็ไม่ไปไหนนอนดิ้นอยู่
ตำรวจก็มาจับตำรวจถามว่าทำไมไม่หนีเงินก็อยู่ในกระเป๋าเต็มหมดเลย
อยากจะไปบอกบุญก่อนเข้าไปถือศีลไงแบบอยากจะไปบอกบุญท่านว่าเฮ้ยเดี๋ยวลูกจะไปถือศีลแล้วนะโมทนาบุญกับลูกด้วยแต่ครับ
ก็ครั้งแรกเลยที่ไปที่พ่อปู่ผู้ชงที่แก่งกระเบาเป็นองค์สีขาวนะครับ
แจ๊คเชื่อไหมว่าสิ่งที่เราเจอคือ
ช่วงเย็นแล้วฟ้าฝนกำลังคึ้มเลย

เฮ้ยเหมือนบ้างไฟพญานาคอย่างนี้เหรอ?

ปกติก็จะขึ้นสิบห้าข้ามเดือนสิบเอ็ดตุลา

ใช่ครับผมแสงสว่างมากแล้วเราก็หลบกันเลยเนี่ย

ใช่ครับข้างหน้าเลยครับนั่นแหละครับ
ก็เป็นครั้งแรกที่แบบ มัน เอา

แล้วเราก็แบบเฮ้ยมันไม่ใช่ฤดูอะโอ้โห

คน เพราะสว่างมาก

ขึ้นมาเป็นสีอะไรเป็นสี

ถ้าบอกว่าจะโทษนะถ้าเป็นพลุไม่ใช่ เป็นพลุเราดูออก ไม่ใช่ฮะ
เพราะว่าฝนตกในขณะที่ฝนกำลังพา
กำลังฝนตกผมจำได้ว่าฝนมันตกละอองแบบ
นะไม่น่าจะ ลูกเดียว รู้เรื่อง ใช่ครับ แล้วก็องค์นี้ก็เป็นองค์ที่เก่งเอ่ออาราธนาเอาชื่อท่านมาเป็นองค์ประจำบ้านด้วยก็พ่อปู่ ภุชงค์เพราะตัว เก่งทานมังสวิรัติตอนนี้ สิบเอ็ด ปีแล้ว ดังนั้นแบบการถือศีล ลูกเดียว รู้เรื่อง จบเลยว่าอันเนี้ยใช่ละ อืม อืม
ขาวก็คือการที่แบบเหมือนนุ่งห่มขาวห่มขาวอะไรแบบเนี้ยแล้วก็ชอบต่างๆแบบเป็นองค์สีขาวเนี่ยฮะ
เขาเป็นคนแบบกินมังสวิรัติเหมือนนั่ง
เหมือนแบบสีดำนั่งคุยกับสีขาวเลยนะ

อันนี้เขาขาวจั๊วเลยอะ

เก่งไปบวชวัดสามณีเหมือนกัน อืม

แล้วก็ให้เดินจงกลม

เราเราไปบวชแล้วเรา timing ในการที่เราเราไม่ได้ทำงานเนี่ยมันนาน
เดี๋ยวหลวงพี่ทำอันนี้อยู่นะครับมีข่าวอะไรหรือว่าเพื่อประสานงานกับคนทางโลกอะครับ ครับ
แล้วคนนี้ก็จะคอยดูแลอยู่ข้างตลอด
แล้ววันนั้นผมก็สวดมนต์เสร็จแล้ว นั่งสมาธิเสร็จแล้ว การบ้านอาจารย์ก็คือต้องเดินจงกรม
ผมก็มาเดินจงกลม แล้วคนนี้เขาก็ตามปกติเขาจะปล่อยผม
แล้วเขาก็จะกลับมารับผมในช่วงที่ผมปฏิบัติเสร็จ
ผมก็เดินปกติ เดินจงกรมปกติ รอบโบสถ์ เดินไปเรื่อยๆโหสงบมากวันนั้นแบบเย็นมาก
แล้วก็ไฟวัดก็ปิดหมดแล้วนะแต่เราชิวครับเพราะเราชินเราไม่ได้กลัวหรืออะไรเนี่ย
ที่นั่นเนี่ยวัดสะมณีเขาเชื่อว่ามีรูพญานาคอยู่เพราะสระมณีเขาเชื่อว่าเป็นสระพญานาค
วันนั้นในขณะที่เราเดินอยู่ เราเห็นแล้วว่าคนดูแลเราอะ เห็นหางตาว่าเขาวิ่งมา อืม
ทำไมวะ แต่เราก็ไปปฏิบัติต่อเพราะ เหมือนกำลังจะใกล้ครบรอบอะครับ เดินจงกรมใกล้ๆครบรอบอืม อืมอืม
ก็เห็นวิ่งมาวิ่งมาวิ่งมาสักพักหนึ่ง พอผมแบบเหมือนครบรอบอะครับครบรอบตรงถึงหน้าโบสถ์แล้วก็จะหยุดใช่ไหมแล้วก็อธิษฐาน
นางก็วิ่งมาเจอเราแล้วนางก็หยุด
แล้วเขาก็ถามผมว่าหลวงพี่อยู่ตรงนี้นานหรือยัง
ผมว่าก็เมื่อกี้ก็เดินมาตลอดนะทำไมเหรออะไรเนี่ย
เขาบอกว่าเมื่อกี้เขามาแล้วเขาไม่เห็นผม
แล้วคราวนี้เขาบอกว่าพอเขาวิ่งวิ่งมารอบที่เขาหยุดอะ
เขาบอกว่าเหมือนเห็นเงาดำๆยาวๆอะวุบไปแบบ เนี้ยเหมือนบังเราเออเขาบอกว่าเหมือนบังเราอยู่อุ้ย ยาวๆเหรอ อ่า
อะไรแบบเนี้ยเหมือนกับพอตอนครบรอบพอดีอะเออก็เลยคุยกันว่า
น่าจะเป็นเหมือนกับพญานาคาราชที่แบบ อืม
มาบางช่วงที่ว่ากลัวคนจะมาก่อกวนในช่วงที่เราปฏิบัติ
เพราะตอนนั้นเป็นพระนะครับ ประมาณนั้นแหละ
ก็ซีนใหญ่ถือว่าซีนใหญ่ถือว่าซีนใหญ่
อนุญาตแชร์นิดนึงคือปกติเนี่ยผมจะไม่ค่อยเล่าเรื่องอะไรพวกนี้
ออกอากาศสักเท่าไหร่เพราะผมก็ยังมีมีกำแพง

ก่อนหน้านี้ผมไม่เคยอินกับพญานาคเลย

มัน หลายอย่างนะ ตอนนั้น อะเพราะว่าหนึ่งคือเราเราทำรายการเนี้ย อาจจะไม่ได้ นะ
เราจะเจอคนที่ชอบอ้างตัวเองว่าเนี่ยคือร่างทรงพญานาคนู่นเนี่ยซึ่งเราไม่ชอบ
ไม่เคยอินเลยมีจนกระทั่งวันหนึ่งเรื่องนี้ทีมงานรู้ไม่เคยเล่าที่ไหน
วันหนึ่งเราไปถ่ายรายการที่จังหวัดนครพนมนะครับซึ่งแผนถ่ายรายการก็เป็นรายการท่องเที่ยวธรรมดาอะไรอย่างเงี้ย
ไปถึงขับรถไปถึงปุ๊บก็คืนนั้นก็นอนปรากฏว่าตอนนอนกลางคืน ฝัน ฝันก่อน
ในห้องเลยที่เรานอนมีผมนอนมีหลานนอนอยู่ปรากฏว่ามีเป็นผู้ชายแก่
ใส่ชุดขาว มีเขา ยาวเขาขาว มีหนวดยาวแล้วก็บอกตัวเองว่าชื่อชื่อนี้ เราชื่อนี้นะ
แล้วก็มาแป๊บหนึ่งจะมีผู้ชายอีกคนนึงหนุ่มหน่อยแต่แต่งองค์ทรงเครื่อง
มายืนอยู่ข้างเตียงเลย ผมจำไม่ได้ว่าพูดอะไรกันแต่ผลสุดท้ายเขาบอกว่า
เดี๋ยวตื่นมานะ ไปซื้อโทษนะฮะไปซื้อเจ็ดห้า ไปซื้อเจ็ดห้า
แล้วก็หลังจากนั้นผมก็หลับแล้วก็ตื่นขึ้นมาตื่นปุ๊บผมเล่าความฝันให้หลานฟังก่อน
ไอ้ขิงเมื่อคืนฝันแบบนี้ว่ะเขาบอกให้ซื้อเจ็ดห้า
ขิงก็ อะไรอย่างเงี้ยก็เออกันไปแล้วก็มาเล่าให้ทีมงานฟังมาเล่าให้ภรรยาฟัง
เล่าที่โต๊ะกินข้าวแล้วหลังจากนั้นก็เอ้ยผมก็ลองซื้อเจ็ดห้า
ปรากฏว่าพอถึงวันที่ออกอะ ตื่นมาวันนั้นถ่ายรายการปรากฏว่าถ่ายรายการไม่ได้ไข้ขึ้น
ไข้ขึ้นแบบผมไม่สามารถที่จะลงจากรถได้แต่ขับรถได้อะไรอย่างนี้ครับ
ทีมงานก็ไปถ่ายกันแล้วหลังจากนั้นก็ไปซื้อ
ปรากฏว่าหวยออกเจ็ดห้าจริงสิบห้าใบ
เออนั้นผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขาถึงมาสื่อมาบอก
เพราะอะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้ว่าคุยอะไรกันมากแต่จำได้อย่างเดียวคือเจ็ดห้า
แล้วจำชื่อได้ไหมครับ ชื่ออะไร จำได้ จำได้ปู่อือลือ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
ลูกหลานของท่านมั้งท่านอยากให้มามั้งอะไรอย่างเงี้ยคือคือเรื่องราวของของพญานาคที่
หลายคนต้องบอกว่าหลายคนให้ความนับถือ ศรัทธาเยอะมาก โดยเฉพาะแถบภาคอีสาน ครับ ครับ ครับ
ทุกจังหวัด แล้วบางทีอยู่ในอยู่ในวัฒนธรรมของเขา ด้วย ครับถูกถูก ถูกจะอยู่คู่กับวัดกับศาสนาอยู่แล้ว
เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วก่อนที่จะบวชพระก็ต้องเป็นนาคก่อน
ก็คือช่วงที่ไม่รู้ได้ตามข่าวไหมช่วงที่ได้สิบสี่เหรียญทองระดับโลกครับ

แต่เหตุการณ์คือทุกคนได้เห็นอยู่แล้วว่า
เห็นตามข่าวแล้วอะว่ามันคือความสำเร็จ เออ มันมีเหตุการณ์กว่าจะไปถึงวัน final หรืออะไรแบบนี้ครับ คือเราอะเตรียมไป สิบเก้า ประเภท เราไม่คิดว่าว่าเราจะจะได้หรือไม่ ใช่
เหมือนเราวางแผนเวลาเราแข่งขันเราจะต้องมีวางแผนกลยุทธ์ใช่ไหมครับ
แล้วเราก็คิดว่าประเภทที่เราจะได้นะเราเราก็คิดไว้อยู่แล้ว
แต่สรุปมันผิดแผน มันผิดแผนเนาะ พอ
มันผิดแผนปุ๊บผมก็เริ่มงอแงแล้ว อืม
แล้วอย่างหนึ่งเลยที่ผม ผมรู้สึกว่าผมไม่ถนัดจริง

เข้เนี่ยผมเอาติดไปเฉยมันไม่เป็นสิ่งที่เราไม่ใช่ไม่ได้ถนัดครับ
ก็เลยรู้สึกว่าไม่เอาอะไม่ถนัดไม่กล้าเล่นจะเป็น feeling ประมาณนั้นครับ
แล้วคราวนี้ดันแบบจะเข้เหมือนค่อยเข้ารอบไปเรื่อยอยู่เนี่ย อืม
แล้วพอตอนรอบรองครับ เราก็โมโหร้องไห้เลย
เพราะว่าเหมือนไม่มีใครสู้ให้เรา แล้วเราจะต้องไปจะต้องไปแข่งแล้วอะไรแบบนี้
แล้วผมจะเหมือนจะเกือบไม่ได้แข่งแล้วเขาบอกว่าเก่งต้องไปแข่งแล้ว
ถ้าไม่แข่งเขาจะตัดสิทธิ์แล้ว ก็เลยคิดว่ากูตกรอบนี้แน่เลยเลยเนี่ย
ก็เลยเอาชุดรอบชิง เอาชุดรอบชิง มาใส่รอบรอง ไม่ใช่สิ่งที่เราถนัดอะ
เพราะคิดว่าตกรอบนี้ไม่ได้ใส่ชุดรอบชิงแล้วก็เอาชุดรอบชิงมาใส่รอบรอง
ก็แข่งแข่งไป สรุปประกาศเข้ารอบชิง แล้วคราวนี้ทำไงวะ

ก็เลยเอาชุดรอบรองมาใส่รอบชิงแทนสลับกันแทนชุดรอบรองมาใส่รอบชิงแทน
ชุดรอบรองที่มาใส่รอบชิงคือเป็นชุดที่อยู่ในข่าว เป็นชุดเหมือนชุดดำ ครับครับ

และสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือความสำเร็จต่างๆที่มันกลับมา
แล้วมันไม่ใช่ความสำเร็จของเราแค่คนเดียวเป็นความสำเร็จของคนทั้งประเทศ อืม
แล้วเราก็ต้องขอบคุณดีไซเนอร์ต่าง

เพราะเราจำไม่ได้ชุดมันเยอะมากพี่
มันมันยี่สิบสามสิบชุดอะ เอ้ย

ไอ้น้องเขาที่ทำชุดนี้ให้
เขาก็พูดมาคำหนึ่งผมตกใจเลย ชุดเปียพระพิฆเนศเปียผมของพระพิฆเนศ นะครับ มันก็เลย เออเออ อืมอืมอืมอืมอืม ก็เลยทำให้เราแบบ เรารู้สึกว่า

คือตัวเก่งอะเก่งรู้สึกอินกับเรื่องเพราะว่า
มันเหมือนเราพยายามจะหนี

อันเนี้ย อืม เพราะจริงๆเราเราไม่อยากจะ
จริงเราเราคิดว่าเราไม่ถึงตรงนั้น
แล้วพอมันเป็นเหตุการณ์เราก็เลยรู้สึกว่า

แต่ท่านบอกว่าไม่อันนี้ดีแล้ว
เป็นเพราะเราเราเล่นด้วยความไม่กดดันป่ะ

หรือมันแบบไม่ค่อยอยากเล่นวะ อย่างนั้นเหรอ แล้ว มันดันชนะเนี่ย นะ เออ เออใช่ ใช่มันเหมือนเป็นเด็กงอแง ใช่มันก็เลยดันงอแง แล้ว มันดันกลายเป็นประสบความสำเร็จ แล้วมันก็เลยกลายเป็นเหมือนกับว่า

เวลาพูดผมจับความรู้สึกอะไรอย่างเหมือนแบบเขามีน้ำตาคอเบ้าเวลาพูดใช่ไหมรู้สึกเออคงคงจะเป็นความศรัทธา
ทีนี้เนี่ยไม่พูดถึงอีกก็คงจะไม่ได้แน่นอนว่าเข้ามาในรูปลักษณ์ของตัวตนที่ชัดเจนคือด้วยความเป็นยักษ์
เทพอีกองค์หนึ่งที่จะไม่พูดถึงคงจะไม่ได้ ท้าวเวสสุวรรณ เป็นมายังไง ท้าวเวสสุวรรณ เอ่อท้าวเวสสุวรรณเนี่ย
เริ่มจากการที่ สิบ ปีที่แล้วครับ เราเราแข่งรอบชิงเป็นทศกัณฐ์มานะ ครับ
อยากจะศึกษาว่ายักษ์เนี่ยมีแบบไหนบ้าง
ต้องย้อนกลับไปว่าเมื่อสิบปีที่แล้วเราพูดตรงคือ
คำว่าท้าเวสุวรรณยังไม่แพร่หลายเท่าทุกวันนี้
รู้อย่างเดียวว่าท่านคือผู้ที่เป็นใหญ่สุดในนรกคอยกันผีได้
ครับ แล้วก็ตัวเราอะคือรู้จักทศกัณฐ์ก่อน
ใช่พูดถึงยักษ์แน่นอนก็ต้องนึกถึงทศกัณฐ์
แล้วเราก็เลยรู้สึกว่าทศกัณฐ์เป็นวรรณคดี
แล้วแล้วยักษ์จริง ๆ ในทางศาสนามีอะไรก็เลยได้มาเจอท้าวเวสสุวรรณนะครับ อืม
แล้วก็พอเราเริ่มบูชาแล้วก็เราเราได้ความรู้จากอาจารย์

บางคนบอกว่าเป็นเทพแห่งทรัพย์เป็นเทพแห่งวิญญาณ

ก็ถามนะผมก็ถามเลยว่ามีเหตุและผลอะไรในการที่ที่เอ่อ
ต้องไปขอโชคขอลาบขอเงินต้องไปขอทาเวสวรรณ
อันนี้ผมก็อยากรู้ อยากรู้ครับ อยากรู้ไหมครับ ย้อนไปอันแรกเป็นเจ้าแห่งวิญญาณเนาะ
คนตายไปเอาอะไรไปได้ไหมฮะ ดังนั้นทรัพย์สมบัติก็อยู่ที่ท้าวเวสสุวรรณนะฮะ ไม่ได้ครับ
ก็เลยแบบคลิกเลยถูกไหมฮะดังนั้นแบบถ้าเกิดคนขออะไรก็ให้ไปขอท้าวเวสสุวรรณ

เลยเนี่ย แล้วก็เอ่อท้าวเวสสุวรรณเนี่ยตัวเก่งเหมือนที่เก่งเคยเล่าว่า
เราใช้ character ของยักษ์เนี่ยในการทำมาหากิน ดังนั้นตรงนั้นน่ะเก่งว่าเป็นปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแล้วแหละ
กับการที่ ท่านให้กับเราในการ มีชื่อเสียงมีทุกอย่างในทุกวันนี้
ทำประโยชน์ให้กับผู้อื่นโดยการใช้ character ของยักษ์นะครับในการทำมาหากิน

แต่ก่อนไม่มี อ่าอ่า ไม่มีครับ เออเราแต่ผมเป็นคนสุดไงครับ
สุดจริงเออเราก็ไม่ต้องมานั่งเขียน
ถูกต้องครับผมก็เลยต่อเขี้ยวเลยแบบแล้วก็เราชัดเจนอะแล้วเราก็ไม่ได้ไม่ได้ฝืนนะชอบ
เพราะมันคือตัวเราคือตัวเราไปแล้ว
แล้วก็ก็เลยนับถือท้าเวสสุวรรณมากๆ แล้วก็มีเคยมีเหตุการณ์หนึ่ง อืม
ที่เรารู้สึกว่า เอ่อมันมันมันเป็นเหตุการณ์ที่น่าสนใจ ครับ
ก็คือเรื่องเรื่องของการโดนของครับ
แล้วผมก็รู้สึกว่าช่วงนั้นน่ะ เราเหมือนได้กลิ่นเหม็น
เฮ้ยเฮ้ยอย่าบอกว่าโดนเหรอ?
ใช่มันได้กลิ่นเหม็นๆแค่คิดเฉยๆนะ ได้กลิ่นเหม็นๆแล้วก็เพื่อนก็ไม่ได้กลิ่น เออ
เราก็ได้กลิ่นคนเดียว แล้วในขณะที่เราหลับบางทีเราหลับแล้วเราเหมือน
มันเหมือน อะไรนะ มันเหมือนมี ผวาสะดุ้งตื่นแล้วทำไมช่วงนี้มันแปลก ผวา
แล้วเราก็คิดถึงคนคนหนึ่งคิดถึงแบบไม่มีเหตุมีผล
คิดถึงในแง่ของอีกเลเวลหนึ่งด้วย แบบความอยากอะครับ แล้วก็ใช่ไหมนะ
แต่เซนส์บางอย่างผมว่าผมไม่รู้นะคืออะไรแต่ผมรู้สึกว่าข้างในอะมีบางอย่างบอกผมว่าน่าจะ โดนของหรือเปล่า
เพราะว่าปกติคนโดนพวกเนี้ยคือจะจะคิดเองไม่ได้จะไม่มีสติ แต่นี่คือเหมือนมี ใช่ฮะ มันเหมือน
มีแป๊กบางอย่างครับอธิบายว่า น่าจะใช่นะอะไรแบบเนี้ยทรายบางอย่าง
ก็เลย เอ่อขอท้าวเวสสุวรรณผมมีท้าวเวสสุวรรณวัดช่องลมครับเป็นรุ่นฝาบาทนะครับ ฝาปิ่นโตเนาะมีคนให้มา
ผมก็กำทาเวสวรรณผมตอนนั้นยังไม่ยังไม่มีองค์ลอยเลยมีองค์นี้แหละ ก็กำทาเวสวรรณเหมือนฟ้องพ่อ

ของของพ่อเพราะเรารู้สึกว่า ท้าวเวสสุวรรณ
เป็นคิงแห่งวิญญาณถูกไหมครับ
ดังนั้นคนเล่นของก็คือเอาพวกวิญญาณมา
แล้วเราต้อง ถูกต้องมีผีแน่นอน มีผีเข้ามาเกี่ยวข้องแน่
เราก็เลยกำท้าเวสสุวรรณปักธูปสามสิบเก้าดอก
อธิษฐานบอกว่าถ้าเกิด มีคนคิดไม่ดีหรือว่าคนทำของใส่ลูก
ขอให้ของเหล่านั้นกลับไปที่เจ้าของ
แล้วขอให้รู้ด้วยว่าใครเป็นคนทำ ขอให้เห็นผลในสามวันเจ็ดวันก็ปักธูปสามสิบเก้าดอกผมไม่ได้แบบไปหาอาจารย์ไหนนะพี่คือคิดเองแบบตามตามทำความเชื่อของเราก็ทำงูงูปลาปลาไป เออ
มาตอนเช้ามีโทรศัพท์เข้ามา
เป็นคนที่เรานึกถึงตลอดที่ผมบอกเขาโทรกลับมาเขาโทร

แล้วนี่ก็บอกว่าไปขออะไรไว้หรือเปล่า อ่าไปบนอะไร
ใช่เขาเงียบ แล้วหลังจากนั้นผมก็

แต่คำพูดหรือว่าอาการที่เขาเป็น

แล้วจริงๆพื้นเพเขาเป็นโซน

บางทีองค์พ่อจะสร้างอุปสรรคเพื่อให้เราเรียนรู้

บางทีไปขอแล้วแบบทำไมไม่ได้สักที
ถ้าตีความหมายถูกก็คืออุปสรรคมันต้องมาก่อน

คุณต้องผ่าอุปสรรคไปได้แล้วคุณจะเจอ
แต่ของพ่อจะมาเป็นเหตุการณ์แล้วก็ชิ้นใหญ่
สำหรับตัวเก่งคือลิงก์แล้วขอเร็ว

แล้วก็แบบว่ารวดเร็วทันใจเหมือนกันครับ

ไอ้คำตอบเมื่อกี้ที่ที่เก่งเล่าให้ฟังคือ
เหมือนกับตัวเองโดนของแล้ววันรุ่งขึ้นอะเฮ้ยมันผลทันตามากเลยนะ
นั่นคือครั้งเดียวป่ะที่แบบชัด
ชัดเลยแล้วเราแล้วเรารู้สึกว่าเหมือนกับอธิษฐานตรงตรงไทป์ของท่าน

ก็เลยนับถือตั้งแต่วันนั้นหรือว่าก่อนหน้านั้นเป็นต้นมาอยู่แล้ว

แต่หลังจากวันนั้นผมว่าน่าจะนับถือแบบ
เหมือนตั้งแต่ปีที่แล้วเป็นปีของทาเวสวรรณ

อยากรู้อันนี้อยากรู้เหมือนกันว่าก่อนหน้านั้นถ้าเราจำกันได้คือเป็นปีของ พญานาคพญานาค
แล้วอีกปีหนึ่งกลายเป็นท้าเวสวรรณมีที่มายังไง

หนึ่งมกราเลยอะคือเปิดพศปุ๊บท่านเอาเลยแล้วก็ขยายแบบ
แล้วเริ่มดังมาจากที่นึงแล้วทีนี้ก็ขยายแบบ
กลายเป็นแบบทุกที่จะต้องมีท้าเวสุวรรณ
แล้วความโชคดีของเก่ง จะมีเจ้าภาพ
เวลาศรัทธาทาเวสุวรรณ เมื่อก่อนคนจะชอบจ้างรำไปบวงสรวง ครับ
แต่บางคนก็จะรู้สึกว่าเหมือนที่พี่บอกว่าโอ๊ยงมงายไปหรือเปล่า
อ่าก็เอาศิลปินไปศิลปินคนไหนล่ะที่ก็จะแบบว่า ไทยๆได้ โอ้โห
ก็จะมีคนแบบว่าเจ้าภาพเอาไปขับเสภา

เพราะส่วนใหญ่เวลาโชว์ของเคนก็จะเป็นโชว์ที่แบบร่วมสมัย

ก็เลยแบบได้อันนี้ส่งได้ไปทำบุญด้วย

ลูกขอทำบุญด้วยขอทำงานด้วยได้ไหม

ไม่มีคิวทำงานเลยมีแต่คิวทำบุญ

แล้วเหมือนจังหวะที่ท่านดังพอดีก็เลยได้งาน

ต้องให้เครดิตครูบาอาจารย์เลยนะ
เพราะเก่งเชื่อว่าการมีครูบาอาจารย์ที่ดีทำให้เรามีสติ ถูก
อาจารย์เชียงอาจารย์เชียงเป็นคนสอนให้เก่งรู้จักมูในแบบมีเหตุมีผล ครับ
แล้วก็ผมชื่นชมอาจารย์เพราะอาจารย์เป็นด็อกเตอร์ทางด้านปรัชญาด้านศาสนา
ดังนั้นอาจารย์จะเป็นคนที่มีข้อมูลต่างๆแม้กระทั่งบางทีอะเรารู้สึกว่าเฮ้ยเหตุการณ์นี้ลี้ลับหรือเปล่า
อาจารย์ก็จะหาเหตุผลทาง วิทยาศาสตร์ มาดีเบตกับ เรา งมงายเกินไปใช่ ครับ อืมอืมอืมอืมเ พื่อไม่ให้เราแบบงมงายมากจนเกิน ไป
สิ่งหนึ่งที่ที่เก่งได้จากการมูคือเก่งว่าคนอื่นอาจจะมองเรื่องทรัพย์สมบัติข้างนอก อืม
แต่อาจารย์สอนว่าเมื่อเราถือศีลปฏิบัติธรรมสิ่งที่เราได้คืออริยทรัพย์ก็คือทรัพย์ภายใน
ซึ่งทรัพย์ภายในมันทำให้เรามีสติ เมื่อเรามีสติปุ๊บเราก็จะทำงานทุกๆอย่างได้ง่าย
แล้วตัวเก่งถ้าเกิดใครอยู่รอบตัวทุกคนจะรู้เลยว่าตั้งแต่ผมได้ได้เป็นลูกศิษย์อาจารย์เชียงคือ
คือเราชัดเจนรู้จักแก้ปัญหา แล้วก็ไม่มีสภาวะในความที่แบบจะเอายังไงดี
ด้วยความที่ตัวเราเป็นคน alert นะฮะ สิ่งเหล่านี้ทำให้เราเป็นเป็นเราในเวอร์ชันเนี้ยซึ่งเราว่ามันดี ครับ
ก็หลายคนอาจจะมองอย่างที่เก่งพูดนะครับว่าอ๋อการมูคือการได้ได้สิ่งต่างที่ตัวเองขอ
เช่นทรัพย์สินเงินทองชื่อเสียงอะไรต่างแต่จริงแล้วการมูพูดถูกต้องเลยฮะ
การมูคือ มันคือมันคือสิ่งหนึ่งที่เอาไว้เป็นเกราะป้องกันตัวเองเอาไว้เป็นตัวยับยั้งชั่งใจ
ไอ้ตัวที่มันไม่ดีอยู่ในตัวการมูเนี่ยผมว่ามันจะคอยยับยั้งชั่งใจกดที่ตัวไม่ดีให้อยู่ในตัว
ค่อยลงไปได้เพราะเราจะมีสติมากขึ้น เราจะทำอะไรเราจะรู้จักบาปบุญคุณโทษมากขึ้น
ใช่เลยพี่แจ๊คอีกอย่างหนึ่งเหมือนอันนั้นเลยคือบางทีถ้าเกิดเรายิ่งเชื่อว่ามีเทวดาหรือมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มองเราอยู่อะ
เราจะเกรงกลัวต่อการทำบาป และอายใจต่อการทำบาป ใช่ ใช่
นั่นคือสิ่งที่ที่ถูกต้องของการมูไม่ได้เป็นความเสียหายบางคนมองมองการมูผิดว่าอ๋อมันคือความงมงาย
แต่ถ้าเรารู้จักการมูจริงผมว่าสิ่งเหล่านี้มันคือสิ่งที่ตอบโจทย์มากที่สุด
ยิ่งคนมูมากเท่าไหร่ คนทำบาปก็จะน้อยลง ครับ เพราะรู้อยู่แล้วว่าถ้าเรามูแล้วเราทำบาป
เราก็จะไม่ ได้ในสิ่งที่เราขอ ถูกไหมฮะ ถูกต้องครับ ครับ
ทีนี้เนี่ยอะโอเคเข้าใจการมูแล้วเราไปทำงานเราได้ทีนี้เราอย่างนี้เลย
ครับผมก็ไหนไหนไหนๆก็ไหนๆแล้ว เออเออ
ไม่ได้ว่าถือว่าจะมาขายของขายของอะไรนะคุณผู้ชมผู้ฟังคืออันนี้มันต้องมีที่มาที่ไป
คือเราอยากจะสร้างสิ่งที่เรานับถือ แล้วก็เป็นเหมือนกับตัวแทนของความศรัทธาของเรา
ก็คือทำแผ่นยันขึ้นมาแล้วก็ตัวเก่งเก่งรู้สึกว่าตัวเก่งเอง
เล่นทุกอย่างอะผ่านโซเชียลมีเดียแล้วก็แอปโทรไอโทรศัพท์ทุกอย่างอะมันเป็นเหมือนกับทุกอย่างเราอยู่ในโทรศัพท์
ก็เลยอยากเอาแผ่นยันเนี่ยที่เพื่อที่จะมาอยู่ในหลังโทรศัพท์ก็ดี หรือว่าไว้ใต้หมอนไว้ในเอ่อกระเป๋าสตางค์อะไรแบบเนี้ย
ก็เลยสร้างขึ้นมา ซึ่งในเนี้ยมีพระพิฆเนศพญานาคราชแล้วก็ท้าวเวสสุวรรณอยู่ในแผ่นเดียวกัน ถามเลยนะ
ก็ตามที่เรา พระพิฆเนศอยู่ข้างบนครับ ท้าวเวสสุวรรณอยู่ข้างล่างแล้วก็พญานาคครับ พระพิฆเนศอยู่ข้างบน ท้าวเวส
ออกแบบเป็นพุทธศิลป์แล้วก็ใส่ยันเข้าไปข้างใน โดยชื่อแบรนด์ก็คือทัชยันมาจากทัชยะนั่นแหละ แล้วก็ใส่ยันเข้าไป อ๋ อ
อาจารย์เชียงก็ช่วยวางวางเอ่อเขาเรียกว่าแบบทั้งหมดนะครับ อาจารย์ก็ช่วยวางครับ ก็เป็นช่วยหนุนดวงหกหก
แล้วก็อาจารย์ก็สอนซึ่งเป็นเก่งว่าเป็นปณิธานของของเก่งแล้วก็ทีมงานครับเราสร้างเราไม่ได้แบบรู้สึกว่าต้องทำเป็นธุรกิจนะครับเราสร้างเพื่อเอาไปช่วยคน
หนุนดวงหกเพราะเราเชื่อว่าคนไทยผ่านอะไรมาเยอะแล้วนะครับถ้าเกิดความเชื่อมันช่วยคนได้ เอ่ออย่างน้อยๆก็ให้แผ่นยันเนี่ยไปช่วยหนุนดวงคน
ก็เลยตั้งใจสร้างแผ่นยันต์เนี้ยแล้วอยากให้มีปาฏิหาริย์จริงๆ เพื่อที่จะให้องค์พ่อพระพิฆเนศพญานาคราชท้าวเวสสุวรรณไปช่วยคนจริงๆก็เลยได้สร้างแผ่นนี้ขึ้นมา
แล้วราคาของเราก็ไม่แพง หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาท เพื่ออยากให้คนแตะต้องได้ อืม

ที่วัด ให้เป็นสายยักษ์เลยครับเพราะพูดถึงเก่งก็ต้องนึกถึงยักษ์ครับก็เป็นที่วัดบางชันครับ
วัด แอบเล่านิดนึง วันที่ทำพิธีในการบวงสรวงพี่แจ๊ค ผมก็ตกใจเหมือนกันสิ่งที่ผมเห็นคือผมเห็นไฟ ออกมาจาก ตรงเนี้ยของท้าวเวสสุวรรณ

ใช่แล้วผมอะเหมือนที่เล่ามาตั้งแต่ต้นนะคือเราไม่เหมือนจะงมงายแต่เราไม่งมงายนะ เราก็มองแล้วเราก็ ไม่น่าจะใช่นะ
แล้วก็มองปุ๊บคือผมก็มอง ไม่มีอะถ้ามันหักเหก็มีอะ ก็ไม่ใช่แล้วเดินเข้า
ไปดู ก็ไม่ใช่เป็นเหมือนกับ อ่า

ส่องประกายได้อะครับ นั่นนะครับ ก็เลยไม่มี คนอื่นเห็นไหม

แต่เป็นแสงที่ปิ๊งออกมาเลยเนี่ยนะ

ที่วัดบางชันครับทาเวสสุวรรณครับ

นั่นคือในส่วนของทั้งหมดเลยมันเป็นมันเป็นความเชื่อและความศรัทธา
คุณผู้ชมฮะอย่างที่ที่เก่งพูดถูกเลยนะว่า
ความศรัทธาบางอย่างถ้าเรามีที่พึ่งทางใจอย่างน้อยเนี่ยมันก็เป็นที่พึ่งที่ที่ดีที่สุด
เป็นบางจังหวะบางจังหวะมันหาที่พึ่งไม่ได้
แน่นอนว่าศรัทธาหรือว่าที่พึ่งทางใจมันคือสิ่งที่ยึดเหนียวที่ดีที่สุด
เพราะฉะนั้นความเชื่อความศรัทธาอยู่ที่ดุลยพินิษฐ์ของแต่ละท่าน
เรื่องพวกนี้ใครมูใครนับถืออะไรไม่ผิดอะไรเลย
บางคนนับถือไม่เหมือนกันบางคนนับถือแบบนั้นบางคนนับถือแบบนี้
แต่การนับถือของเรามันจะมีบางสิ่งบางอย่างมันจะมีกรอบอยู่
คือถ้าคุณนอกกรอบเมื่อไหร่สิ่งที่คุณนับถือเขาไม่มาดูแลคุณหรอก
แต่ถ้าคุณอยู่ในกรอบซึ่งในกรอบนี้สิ่งที่เรานับถือความศรัทธามันคือกรอบเดียวกันหมด
นั่นคือกรอบแห่งความดีถูกไหมฮะ
และนี่คือผลจากการเป็นเจ้าพ่อสายมูจนมาถึงทุกวันนี้
วันนี้ขอบคุณคุณเก่งทัทยามากนะครับขอบพระคุณมากเลยที่มาเยี่ยมเยี่ยมรายการ
ฝากผลงานหน่อยช่วงท้ายตอนนี้มีอะไรบ้างยังไงบ้าง
ก็เอ่อฝากติดตามผลงานนะครับในเอ่อ Facebook นะครับเอ่อ Instagram นะครับ YouTube นะครับ ช่องทัชยะนะครับ แล้วก็ TikTok ทัชยะนะครับ ตารางงานดูในนั้นได้
มีหลากหลายมากไม่ว่าจะเป็นร้องเพลงนะครับเอ่องานละครนะครับซีรีส์ต่างๆ ก็มีให้ติดตามกันนะครับ
แล้วก็ฝากนี่ด้วยครับ นี่ นะครับทัชยันนะครับ ยันหนุนดวงหกหกนะครับ ก็อยากสร้างเพื่อที่จะให้ไปช่วยหนุนดวงทุกๆคนนะครับอืม
แล้วก็แผ่นยันที่เป็นแผ่นทองเนี่ยไม่มีโอกาสแล้วก็ไปหล่อสร้างพระนะครับบำรุงพระพุทธศาสนาต่อนะครับก็ฝากไว้ด้วยครับผมหนุนดวงหกหกครับทัชยันครับ
คนนี้อยากจะบอกงี้นะครับว่าเก่งจริงฮะ นะครับแล้วก็ฝากไปถึงคุณผู้ชมเหมือนเดิมนะครับสำหรับท่านไหนที่มีประสบการณ์ลี้ลับประสบการณ์เหนือธรรมชาติประสบการณ์หลอนๆผีปีศาจได้หมดเลยครับอย่าเก็บเรื่องราวของคุณไว้คนเดียว
และเหมือนเดิมครับคุณผู้ชมครับสัปดาห์หน้าสี่ทุ่มตรง
เราก็จะกลับมาล้อมวงฟังเรื่องหลอนจากเหล่าบรรดานนักเล่าเรื่องผี
ส่วนแขกรับเชิญของเราสัปดาห์หน้านั้นจะเป็นใครพลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงครับ
วันนี้พวกเราทีมงานสถานีผีดุผมแจ๊ควัชลพลฝึกใจดี
พร้อมด้วยคุณเก่งพร้อมด้วยทีมงานลาทุกท่านไปแล้วครับ
ส่งคุณผู้ชมทุกท่านเข้านอนนอนหลับฝันดีผีไม่หลอก
และที่สำคัญไม่เชื่ออย่าลบหลู่จะเจอกันวันศุกร์หน้า
วันนี้ไปแล้วครับฝันดีราตรีสวัสดิ์ฝันดีผีไม่หลอกทุกคน
สวัสดี ครับขอบพระคุณนะ ครับสวัสดี ครับ ขอบคุณครับ รับชมเรื่องราวผีโคตรดุกับรายการ
สถานีผีดุในเพลลิสต์นี้คลิกเพื่อรับชม กันได้เลยครับ